เริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนครับ
งานใหญ่เลยสำหรับแวดวงกีฬาฟุตบอลไทย

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นำคณะของนายจานี่อินฟานติโนประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับ
เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีณตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
เนื่องในโอกาสสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมครบรอบ หนึ่งร้อย ปี
ครับการเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับก็ได้ปรึกษาแนวทางในการจัดตั้งให้ไทย
นั้นเป็นศูนย์กลางของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติในการพัฒนากีฬาฟุตบอลฟุตซอล
และฟุตบอลชายหาดประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน
และพูดคุยถึงความเป็นไปได้นะครับในการก่อสร้างที่ทำการถาวรของสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในช่วงของรายการไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้ห้าทุ่มนะครับ
ไปต่อกันที่หลังเกมศึกไทยลีกกลางสัปดาห์นะครับ
ที่เมืองทองยูไนเต็ดนั้นบุกไปชนะด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สามประตูต่อศูนย์
หัวหน้าผู้ฝึกศรฟุตบอลทีมชาติไทยครับได้กล่าวชื่นชมนักเตะทีมชาติไทยของทีมเมืองทอง
อย่างธิรสินแดงดาชนะทิพย์สงกระสินและอดิศักดิ์ไกรสอนที่ทำประตูได้ในเกมนี้
พร้อมกับฝากให้นักเตะทุกคนนั้นรักษามาตรฐานเอาไว้เพื่อสู้ศึกคิงส์ครับ
และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังจะมาถึงครับ
รอบนี้นะครับจะเป็นการจับสลาก ห้าสิบสี่ ทีมจากดิวิชั่นหนึ่ง ดิวิชั่นสอง และถ้วยพระราชทานขอคอและงอ
และ สิบแปด ทีมจากไทยลีกที่ได้ยืนรอในรอบ สอง รวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ ทีมครับ
พบกับอยุธยายูไนเต็ดรอบนี้แข่งขันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับทางนี้แชมป์จะได้รับเงินรางวัล ห้า ล้านบาทพร้อมกับสิทธิ์ไปเล่น